กันฝัน

มาเวลาเดิมเวลาดีแบบนี้ช่วงเย็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะฮะ
แต่ที่แน่มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังกันเยอะเลยนะครับ
วันนี้สายกินสายเที่ยวห้ามพลาด
และเราพาคุณผู้ชมไปต่างประเทศด้วย
จะไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้จะเดินทางไปเที่ยวไหน
ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ
เพราะมิฉะนั้นอาจจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่แยกไฟแดงแห่งนี้ก่อน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกไฟแดงแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละครับ
ก็เป็นจังหวะที่สัญญาณไฟจราจรมันเปลี่ยนไฟเขียวไฟแดงแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์เตรียมที่จะเลี้ยวขวาข้ามแยก
แต่รถเก๋งสีดำวิ่งฝ่าไฟแดงออกมาด้วยความเร็ว
จนชนรถจักรยานยนต์คันสีแดงล้มกระเด็นเลยล่ะครับ
หลังเกิดเหตุนั้นนะครับคนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
ซึ่งเป็นเพื่อนกับคนขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เป็นคนเจ็บนี่แหละครับ
ก็เล่าเหตุการณ์ในโพสต์ให้ฟังบอกว่าเพื่อนผมขับรถออกตัวเร็วไป
แต่จริงแล้วไฟแดงฝั่งเขาเกือบแปดวินาทีแล้ว
เพื่อนผมถึงออกตัวรถจักรยานยนต์นะครับ
แล้วทีนี้คู่กรณีไม่รับผิดชอบอะไรเลยฮะ
บอกอย่างเดียวบอกว่าอยากจะได้ก็ไปขึ้นศาลเอาสิ
เพราะว่าไม่มีเงินให้รถเก๋งคู่กรณีนะครับไม่มีทั้งประกันแล้วก็ไม่มีทั้งพรบด้วยนะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บตอนนี้ของเพื่อนผมก็คือหายปลาร้าหลุด
หายปลาร้าขาดต้องพักงานถึงสองเดือน
ขาดรายได้ไปเดือนละ สามหมื่น บาท
รถจักรยานยนต์ก็พังยับเลยครับ
โดยจากเหตุการณ์นี้นะฮะมีคนได้ดูคลิปแล้วก็วิเคราะห์เหตุการณ์ว่า
มุมครับนั่นก็คือฝั่งรถเก๋งผิด
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็บอกจักรยานยนต์ก็ผิดเหมือนกัน

คนที่บอกฝั่งรถเก๋งผิดผิดหลายข้อหาแน่นอน

แล้วก็ขับขี่ด้วยความเร็วขับขี่โดยประมาท
จนชนแล้วก็ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่ไม่นับคดีที่ไม่ต่อพรบรถด้วย
แล้วก็รถนั้นไม่มีประกันนะครับ
ส่วนมุมที่มีคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าจักรยานยนต์เนี่ย

ไม่จอดรถรอสัญญาณไฟณจุดจอดนะครับ

จะเห็นพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านหลังทางม้าลาย
ที่มีตัวหนังสือจอยนั่นหมายถึงจุดจอดรถจักรยานยนต์นะครับ
แต่ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์หลายคันเนี่ย

ซึ่งถือว่าผิดกฎจราจรอยู่แล้วนะครับ
เพราะถ้าเราเห็นไฟเหลืองแล้วก็จะเตรียมเป็นไฟแดง

มันจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้

คล้ายกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ

พอเห็นสัญญาณไฟเหลืองจะเปลี่ยนเป็นไฟแดง
เขาบอกโอ้โหต้องรีบไปรีบไป

ตลาดสุวินทวงที่ถนนสุวินทวง
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ

ไฟเขียวเปลี่ยนเป็นไฟเหลือง

พอรีบไปแบบนี้เอ้าก็ไปชนกับ

อายุสามสิบสามปีไม่เป็นอะไรมาก
ก็มีอาการเจ็บแล้วก็ชาที่แขนซ้ายนะครับ

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

เป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปี
บอกแบบนี้ครับบอกว่าผมเนี่ยแหม

ผมก็รีบเลยฮะรีบเร่งเครื่อง

เบรกแล้วแต่เบรกไม่ทันนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ

รถบรรทุกพ่วงซึ่งบรรทุกรถยนต์

แต่ทีนี้สิ่งที่รถพ่วงคันนี้

และสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ

ปรากฏว่าคอกของรถกระบะที่บรรทุกมาเนี่ยฟาดเข้าให้กับป้ายบอกทางครับ
โอ้โหรถกระบะคอกคันนี้กระเด้งขึ้นมานิดนึง
แต่โชคดีที่รถกระบะไม่ร่วงตกลงบนถนนนะครับ
เหตุการณ์นี้มีหลายมุมให้ชวนคิดกันนะครับ
ทั้งตัวรถพ่วงเองที่บรรทุกรถเนี่ยโอ้โหบรรทุกรถมาสูงขนาดนี้ได้ยังไง
แล้วก็รถกระบะคอกสูงแบบนี้
เขาไม่มีการตรวจวัดความสูงก่อนจะเอาขึ้นรถพ่วงอีกเหรอ
เพราะมันยิ่งไปบวกไปเพิ่มความสูงเข้าไปใหญ่นะครับ
ส่วนตัวรถกระบะคอกเองนะครับ
การเสริมคอกสูงขนาดนี้ก็น่าจะผิดกฎหมายด้วยนะครับ
พูดถึงรถที่ขนของมาเยอะขนของมาสูง
ให้คุณผู้ชมดูคันนี้โอ้โหเก็บทรงไม่อยู่จริง
คุณผู้ชมลุ้นไปตามกันนะครับว่า
สิ่งที่บรรทุกมามันจะร่วงมันจะหล่น
หรือว่ารถจะพลิกคว่ำหรือเปล่านะครับ

ครับคุณผู้ชมฮะลุ้นไปตามกันนะครับ
เป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปพัทยา
กันไว้ท้ายรถแบบนี้แล้วก็ใช้เชือกรัดไว้แต่โอ้โหคงรัดไม่แน่นแล้วครับ
และอีกอย่างคือบรรทุกสูงจนเกินไปจนต้องมาลุ้นกันนะฮะว่ามันเอียง
เอียงเอียงแบบนี้แล้วมันจะหลุดจากท้ายรถเมื่อไหร่แล้วท้ายที่สุดมันก็หลุด
จริงนะครับดูคลิปนี้มีหลากหลายประเด็นมากเลยนะครับ
ตั้งแต่เรื่องของการบรรทุกที่บรรทุกของสูงเกินขนาด
ออกมาวิ่งบนท้องถนนได้อย่างไรนะครับทำไมล่ะถึงไม่เจอตำรวจเรียกจับ
คอมเมนต์เนี่ยโอ้โหไปวิพากษ์วิจารณ์คนถ่ายคลิปเหมือนกัน
แทนที่จะรีบบีบแตร่เตือนหรือว่ารีบวิ่งไปเตือนรถคันนี้นะครับ
ว่าของที่บรรทุกมาเนี่ยมันจะล้มจะหล่นจะร่วงอยู่แล้วนะครับ
อะแต่ว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงนะครับ
เพราะว่าคนขับรถกับคนที่ถ่ายคลิปเขาก็วิ่งไปขนาดข้าง
รถกระบะคันนี้และพยายามที่จะเรียกพยายามที่จะตะโกนบอกต่อกันแล้วนะฮะ จอดเลยบอกมันจอดบอกมันจอด ลมแล้วพี่ลมแล้ว
กลับมาดูเรื่องของความรุนแรงกันบ้างคุณผู้ชมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะครับ
แต่ว่าทีนี้มันมีคลิปให้เห็นเป็นคลิปของวัยรุ่นที่ถูกไล่ตีไล่เตะกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนแล้วก็ต่อหน้าผู้คนเลยครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นตอนห้าโมงเย็นนะครับ
ก็น่าจะเป็นเวลาเลิกเรียนของวัยรุ่นสามคนที่กำลังเดินออกมาจากซอยนะครับ
แล้วก็เดินมาตามทางเท้าตรงไปที่ป้ายรถเมย์ครับ
แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อมีรถจักรยานยนต์ขับมากันห้าคัน
และพอเห็นหนุ่มสามคนนี้รถจักรยานยนต์เหล่านั้นครับ
หักรถเข้ามาขี่เข้ามาจอดกันหน้าอู่
แล้วจากนั้นคนซ้อนท้ายแต่ละคันเหมือนรู้งานครับ
ทุกคนกระโดดลงมาจากรถไล่ตีชายหนุ่มทั้งสามคนทันทีนะครับ
ส่วนชายหนุ่มทั้งสามคนก็วิ่งหนีกันอุตลุดเลยครับ
บางคนก็วิ่งย้อนไปตามทางเท้าครับ
บางคนตกใจวิ่งไปชนรั้วเหล็กของอู่ซ่อมรถนะครับ
ก็มีการรายงานเพิ่มเติมถึงอาการบาดเจ็บของหนุ่มทั้งสามคนนะครับ
บอกว่าบางคนถูกฟันแขนลึกถึงกระดูกเลย
แล้วก็ถูกรีบนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลวัชิระพยาบาลนะครับ
คือเด็กนักเรียนได้ไปที่โรงเรียน
และคุณครูก็ต้องคอยต้อนรับเด็กนะครับ

แล้วก็มีความสุขในการที่จะเข้ามาเรียน

ความน่ารักของคุณครูที่รอต้อนรับเด็กนะครับ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษนะฮะที่โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งนา
ที่ตำบลเขาบางแกรกอำเภอหนองฉาง

โรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนในระดับประถมศึกษา
แล้วก็เช้าวันเปิดเรียนแบบออนไซต์ก็มีเด็กทยอยเดินทางมาที่โรงเรียนนะครับ
เช้าวันนี้พิเศษจริงๆเพราะซุปเปอร์ฮีโร่ไอแมงมุมสไปเดอร์แมนเนี่ยมารอต้อนรับน้องๆนะครับ
ไม่ได้แค่ยืนต้อนรับเฉยแม่ถือป้ายยินดีต้อนรับ
แล้วก็ยังทำท่าฉีดใยพ่นใยของไอ้แมงมุมสไปเดอร์แมนด้วยนะครับ
แล้วก็นี่เพื่อเป็นการให้กำลังใจเด็กๆนะครับก็มีการชนหมัดกันด้วย
มีการไฮไฟฟ์กับเด็กตัวน้อยอีกด้วยนะครับ
พอโรงเรียนบอกว่าสไปเดอร์แมนที่เห็นก็เป็นคุณครูของโรงเรียนแหละ
คุณครูเขารู้ว่าเด็กหยุดเรียนไปนาน
ก็อาจจะเกิดความเครียดจากการเรียนออนไลน์
จนบางทีเนี่ยก็ไม่อยากจะมาเรียนนะครับ
คุณครูก็เลยคิดวิธีเซอร์ไพรส์น้อง
ด้วยการใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่ที่เด็กๆชื่นชอบอย่างสไปเดอร์แมนมาต้อนรับนักเรียนนะครับ ส่วนเรื่องของโควิดก็ทำให้หลายอาชีพเนี่ยหยุด
คนไทยมานานนั่นก็คือคณะลิเกนั่นเองครับในช่วงโควิดคณะลิเกเนี่ย
ก็เล่นแบบออนไลน์เหมือนกันนะฮะแต่คราวนี้พอจัดแสดงได้จริงแล้ว
คณะลิเกก็ต้องแสดงแบบ New Normal แต่ก่อนเราอาจจะเห็นนะฮะ
พระเอกนางเอกลิเกอาจจะหน้าหวานโชว์หน้าแต่คราวนี้มาแค่ครึ่งหน้านะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเราพาคุณผู้ชมไปที่อุทัยธานีนะครับ
หลังจากที่มีการคลายล็อกแล้วคณะลิเกชื่อดังอย่างตลกหัวล้านสุกเกษม
โอ้โหเขาชื่อดังจริงนะครับก่อนหน้านั้นหยุดการแสดงไป เจ็ดถึงแปด เดือน
หรือไม่ก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นการแสดงแบบออนไลน์
โดยการแสดงลิเกครั้งนี้นะครับเป็นงานแก้บนของเจ้าภาพที่จัดขึ้น
ที่วัดหนองยางที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เจ้าภาพเองก็ว่าจ้างคณะลิเกคณะนี้มาแสดงสองคืนฮะ
อย่างที่เห็นว่ามีทั้งคนดูพ่อยกแม่ยกมากันเยอะเลย
นักแสดงนักเต้นบนเวทีนี่

เพราะว่าโชว์ได้แค่ครึ่งหน้าเพราะว่าต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
ก็เต้นไปรำไปก็เป็นภาพที่แปลกตานะครับ

ทำให้หลายอาชีพต้องปรับเปลี่ยนไปนะครับ
อาชีพก็ต้องสร้างจุดเด่นให้ร้านค้าร้านขายของตัวเอง
อย่างร้านอาหารร้านนี้ให้คุณผู้ชมไปดูกัน
ว่าคุณผู้ชมจะกล้าเข้าไปหรือเปล่า
เขาบอกแค่ทางเข้าก็หลอนแล้ว
แต่พอเข้าไปในร้านยิ่งหลอนใหญ่เลยนะฮะ

ที่อยู่ที่ตลาดท่าข้ามริมน้ำซอยสองอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แค่ทางขึ้นทางเข้าก็น่ากลัวแล้วล่ะฮะ
ตลอดทางขึ้นบันไดเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม
เต็มไปด้วยรอยมือเป็นคราบเลือดทั้งนั้นเลยนะฮะ
ไม่รู้ว่าถูกฆาตกรรมอะไรกันมาหรือเปล่านะครับ
พอเข้าไปข้างในแม่ไม่นึกว่าจะเป็นคาเฟ่
นึกว่ามาบ้านผีสิงมีสารพัดมุมที่ชวนขนหัวลุกนะครับ
ผ้าห่อศพก็มาผีชุดไทยก็มี
โต๊ะเครื่องแป้งโบราณใครจะกล้าไปส่องกระจกนะครับ
ไปจนถึงห้องขังหันไปทางไหนใจคอไม่ดีหมดแล้วฮะ

เขาบอกโอ้โหถ้ามากับเพื่อนนะมันจะมีจุดถ่ายรูป
มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ
แต่ทางร้านก็บอกว่าคาเฟ่แนวหลอนของเขา
คนขวัญอ่อนห้ามมาก็เป็นการแซวเล่นแหละครับ
เพราะจริงอยากให้ทุกคนทั้งสั่งอาหารและสั่งเครื่องดื่ม
ที่มีเมนูแปลกมากมายเมนูหลอนมากมาย
แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยจริงนะครับ
ร้านนี้นะฮะแหมเห็นแบบนี้บรรยากาศมืด

เปิดกลางวันนี่แหละครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ใครที่มีโอกาสไปสุราธานี
ท้าความหลอนไปสัมผัสความหลอน
ที่ร้านหลอนคาเฟ่แห่งนี้นะครับ
เอาล่ะจากบ้านเราคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชม
ไปต่างประเทศกันบ้างไปที่ไต้หวันครับ
ที่นี่เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบไทยจริง
และมีการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมากมายเลย
ไปถึงหน้าร้านเจอสารพระภูมิ
ส่วนไปข้างในร้านจะเจออะไรบ้างนั้น

นี่ครับเป็นร้านที่อยากจะแนะนำฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบไทยไม่ธรรมดา

อยู่ที่ไต้หวันที่เมืองเกาสงแล้วครับ
เพราะจำลองบรรยากาศแบบไทยมา
เป๊ะเลยเหมือนได้อยู่เมืองไทยจริง
สารพระภูมิก็มาพวงมาลัยหน้าร้านก็มี
พอเดินเข้าไปร้านโอ้โหเห็นบรรยากาศไทยแท้เลยนะครับ
เข็นขายก๋วยเตี๋ยวแบบไทยดั้งเดิม
ที่มีพวงแคบหมูร้อยเชือกฟาง

โต๊ะนั่งเนี่ยก็ปูผ้าพลาสติกแหมเหมือนร้านสมัยก่อนเลย
มีพวงเครื่องปรุงมีกล่องตะเกียบ
แล้วก็เก้าอี้พลาสติกเหมือนเมืองไทยเลยนะครับ
รวมไปถึงมุมดื่มน้ำที่มีกระติกหูฮิ้ว
แล้วก็มีแก้วสีแบบนี้เรียงไว้บนชั้นนะครับ
และอีกอย่างที่ทางร้านเนี่ยแหม
ถอดความเป็นไทยได้มาอย่างดีเลย
นั่นก็คือเรื่องของเสาไฟ
และสายไฟที่มันระโยงระยางพันกันยุ่งเหยิงแบบนี้แหละครับ
โอ้โหกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยไปซะแล้วนะฮะ
ส่วนเรื่องเมนูก็บอกเลยว่าถอดแบบก๋วยเตี๋ยวเรือไทยแท้มาครับ
ราคาอาจจะแตกต่างจากไทยบ้าง
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณของร้านนี้นะ
ราคาชามละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
ก็เป็นไปตามค่าครองชีพของเขาแหละฮะ
ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่อง
เดี๋ยวไปดูเหตุนี้เกิดขึ้นในร้านเสริมสวย
แหมเจ้ามารวยพาเพื่อนมาอวดแม่
แต่เป็นเพื่อนที่แม่ไม่อยากเจอเลยนะครับ

กลับเข้ามาติดตามรายการเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ

แหมหลายคนเนี่ยตลกไปด้วย

พาเพื่อนที่เราไม่อยากเจอเนี่ย
เข้ามาในร้านเสริมสวยแห่งนี้

แหมทั้งตลกทั้งตกใจวงแตกจริงนะครับ
ภาพวงจรปิดของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง
เจ้าของร้านเลี้ยงน้องแมวเอาไว้
รักเหมือนลูกเลยชื่อเจ้ามารวย
แต่วันดีคืนดีแหมเจ้ามารวยเนี่ย

เพราะว่าเจ้ามารวยพาเพื่อนเข้ามาในร้าน

ในร้านจะมีทั้งลูกค้ามีทั้งช่าง

คาบบางสิ่งคาบเพื่อนเข้ามาในร้าน
มันคือตัวอะไรมันคืองูครับ

ทีนี้ครับก็วงแตกกรี๊ดกันลั่นล้านเลยสิครับ
หรือว่าแม่ของเจ้ามารวยตั้งสติได้

เพราะว่ากลัวเจ้างูเนี่ย
มันจะฉกน้องมารวยเหมือนกันนะครับ
ส่วนเจ้ามารวยตัวแสบก็ยืนงงเลยฮะ
ว่าทำไมแม่แม่ถึงตกใจขนาดนี้
หนูก็แค่พาเพื่อนมาเองนะครับ

ช็อกเพราะมารวยแค่แมงสาบก็มากพอแล้วลูก
ไม่ต้องเอาอะไรมาให้แม่อีกแล้วนะฮะ

แล้วก็ทั้งตลกทั้งตกใจไปด้วยพร้อมกันนะครับ

เขาขนลุกไปตามๆกันนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว

เห็นคลิปแล้วบางคนบอกโอ๊ย
ปิดตาดูดีกว่าขนลุกจริงนะครับ
น้องจูเนียเป็นใครที่ไหน
นี่ครับเป็นตุ๊กแก่หัวโตแบบนี้
โผล่หัวออกมาเพื่อจะขออาหารกินนะครับ
ขณะที่พ่อก็กำลังป้อนอาหาร

แล้วก็ยื่นไปที่หลังซอกตู้

น้องจูเนียก็โผล่หัวโตออกมา
นี่แหละฮะตุ๊กแก่แสนรักของพ่อเขานะครับ
ค่อยโผล่หัวออกมาจากซอกตู้มากินอาหารนะครับ

หนอนน้อยที่เจ้าของอุตส่าห์บรรจงเสียบไม้อย่างดี
เพื่อเอามาป้อนให้จูเนียลูกรักนะครับ
สำหรับหลายคนที่เห็นน้องจูเนีย
เห็นเฉพาะแค่หัวแล้วโอ้โหยังบอกหัวโตขนาดนี้
สงสัยตัวเนี่ยคงใหญ่น่าดูเลย

น่าจะเป็นชื่อว่าเจ้าใจแอ้นมากกว่านะครับ
บางคนบอกว่าเขาตัวโตขนาดนี้

แต่จริงนะฮะบางวันพ่อก็เอาเนื้อไก่มาป้อนด้วย

ป้อนให้ถึงปากเลยล่ะครับ
โอ้โหเรียกว่าเอาอกเอาใจกันเป็นอย่างดีแล้วครับ
โอ้โหเห็นภาพนี้หลายคนก็แปลกใจบอกว่า
เอ๊ะทำไมตุ๊กแกมันถึงเชื่องขนาดนี้
แล้วมันถึงผูกพันกับเจ้าของนะครับ
แค่เห็นหัวเขาโผล่มาปากกว้างของเขาตาแดงของเขา
หลายคนไม่กล้าที่จะจ้องมองจอเลยนะครับ
แต่คราวนี้มาดูเรื่องนี้
เรื่องนี้นะมีลูกสาวโดนพ่อดุ

ขู่ลูกสาวเลยเหมือนจะลงโทษเหมือนจะตีเลย
ลูกสาวร้องไห้กลัวคุณพ่อ
แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่คุณพ่อเซอร์ไพรส์คืออะไร
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ

คุณพ่อเดินมาตอนแรกเดินมาพร้อมไม้แบบนี้
ลูกสาวก็กลัวคิดว่าจะโดนลงโทษนะครับ

ศัพท์เครื่องใหม่ไว้เอามาซ่อนไว้ในช่องเก็บของ
ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็วางแผนออกอุบายแบบนี้ครับ
ตะโกนเรียกลูกสาวแบบเสียงแข็งเลยนะ
พ่อเนี่ยก็เหมือนแกมบังคับทั้งข่มขู่ให้ออกมาออกมานะฮะ
ท้ายที่สุดนะครับเมื่อลูกสาวออกมาแล้วก็มีคราบน้ำตา
พ่อบอกให้ไปเปิดดูเปิดดูที่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์
เปิดดูเท่านั้นแหละครับจากร้องห่มร้องไห้จากน้ำตา
กลายเป็นรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะแห่งความดีใจเลยนะฮะ
เพราะว่าพ่อซื้อของขวัญให้นะครับ
พ่อเองก็เปลี่ยนอารมณ์เลยนะฮะเป็นโหมดอารมณ์ดีเลย
นี่เป็นการทำเซอร์ไพรส์ที่ให้ลูกกลัวก่อน
และสุดท้ายลูกก็ยิ้มได้นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะวันนี้มีเรื่องราวหลากหลายอารมณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ดูเวลาแล้วก็ห้าโมงเย็นแล้วหมดเวลาของรายการ
แต่ภาพปิดท้ายวันนี้อยากให้คุณผู้ชมไปที่อุทยาน
ห้วยน้ำดังที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ลานกลางเต็นต์แบบนี้จริงเขาจำกัดการกางเต็นต์แล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ
เพราะว่าต้องป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
แต่ถ้าใครได้ไปเที่ยวจะสัมผัสกับบรรยากาศที่มันดีมากเลย

ส่วนสัปดาห์หน้าเราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีสี่โมงครึ่ง
กับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ฝัน